คุณผู้ชมช่วยกันตามหายีราฟตัวนี้หน่อยครับไม่
ตอนนี้วิ่งตะเลิศเปิดเปลืองไปอยู่ตรงไหนแล้วนะ
เห็นใจคือมันหลุดออกจากรังที่เขากำลังบรรทุกมันไปอีกที่หนึ่ง
แล้วก็มีคนเนี่ยจับภาพไว้ได้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ

ครับภาพนี้คือเที่ยงคืน
เป็นกล้องหน้ารถของชาวบ้านเขาเก็บภาพได้
มันอยู่บนถนนสายสามศูนย์สี่ฉะเชิงเซากะบินบุรี
แว๊บตอนแรกตกใจมากคือมันใช่ตัวอะไร

รถเขาไม่ชนเนี่ยก็คือยีราฟเห็นไหมสูงแบบนี้นะครับ
เขาบอกว่าระหว่างนั้นเขาขับอยู่นะเห็นยีราฟวิ่งมา
คือมันวิ่งข้ามถนนมาแล้วด้วยนะ

ก็เลยไม่ทราบว่ายีลาฟวิ่งไปเส้นทางไหนต่อ
หลังจากที่ทราบว่ากล้องของเขาบันทึกภาพได้
ก็เลยเอาภาพนี้นะไปมอบให้กับเจ้าที่ของสฟารีเวอร์
วิเคราะห์แล้วก็วางแผนค้นหามันต่อไปนะฮะ

กู้ภัยชาวบ้านเองผู้เชี่ยวชาญเองจากสวนสัตว์เปิดใหม่ที่ศรีมหาโพ
ก็ยังคงกระจายกำลังการค้นหาตามจุดจุดเดิมที่คาดว่าเห็น
แล้วมันจะวิ่งต่อไปจากเมื่อคืนนี้
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของตำบลท่าทองหลางอำเภอบางคล้าที่ฉะเชิงเศร้า
เป็นจุดสุดท้ายที่พบยีราฟตัวนี้ตอนห้าทุ่มเศษ
สัตวแพทย์มีการยิงยาสลบเข้าที่ลำตัวมาแล้ว
เพื่อที่จะนำใส่กรงเคลื่อนย้ายไปปลายทางคือที่ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ป่าที่ปราจีนบุรี
หลังจากนั้นยีราฟมันตกใจแล้วมันก็วิ่งฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่วิ่งหายไปเลย
โดยการค้นหาช่วงเช้าที่ผ่านมามีการแบ่งการทำงานเป็นชุดชุดละ สองถึงสาม คนกระจายกันค้นหา
รัศมีประมาณ สามถึงห้า กิโลเมตรในจุดที่พบสุดท้าย
ตั้งแต่บริเวณท้องทุ่งนาป่ายุคาลิปตัสแล้วก็บ่อเลี้ยงกุ้งร้าง
ซึ่งยังไม่พบร่องรอยของยีราฟตัวนี้เลยนะครับ
จากนี้ก็ใช้กำลังคนแล้วก็ยังมีการใช้โดรนด้วย
บินสำรวจมุมสูงนะฮะไปถ่ายภาพทางอากาศดูซิว่า
คือยีราฟมันตัวสูงนะถ้าใช้โดรนก็คงจะเห็น
นะบินสำรวจไปนะจากการประเมินจากภาพจากกล้องหน้ารถชาวบ้านที่แจ้งเบาะแสมาก็มีความเป็นไปได้ว่ายีราฟนั้นจะวิ่งไปฝั่งตรงข้ามแล้ว
นะฮะยีราฟตัวนี้มีเจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหากันอยู่เป็นยีราฟอายุประมาณสี่ปี
คือคนแชร์ภาพนี้กันเยอะมากเพราะว่ามันเป็นเวลากลางวันแล้วก็เห็นมันได้ชัดที่สุด
มันยังไม่โตเต็มตัวหรอกนะอายุสี่ปี
ถ้ายืนเนี่ยมันสูงประมาณสักเจ็ดเมตรคุณผู้ชมเห็นแน่นอน
ส่วนอีกตัวที่จับได้ก่อนหน้านี้จับได้แล้ว
ก็นำไปที่ศูนย์เพาะพันธ์สัตว์ป่าที่ปราจีนบุรีแล้ว

ใครพบเห็นรอบในพื้นที่ฉะเชิงเซากบินบุรี

ให้ไปเอามันกลับมาไม่รู้ตอนนี้มันสลบอยู่หรือเปล่า

แล้วก็คนใช้รถใช้ถนนเส้นทางแถวนั้น
ระวังกันด้วยนะคะอันตรายกันทั้งคนทั้งสัตว์เลยค่ะ